มาดูคดีใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อปี๕๗
นั่นก็คือคดีฆ่าหนุ่มสาวชาวอังกฤษที่มาท่องเที่ยวที่เกาะเต่านะครับ
วันนี้ก็ต้องรับฟังคำตัดสินจากศาลดีกา
ว่าจะออกมายืนตามคำพิพากษาของสารชั้นต้น
และสารอุทธรณ์หรือไม่ที่ก่อนหน้านี้
ตัดสินให้ผู้ต้องขังถูกประหารชีวิตนะฮะ
คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงประมาณสิบนาฬิกาที่ผ่านมา

สารได้นัดอ่านคำพิพากษาสารดีกา
คดีฆาตกรรมสองนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษที่เกาะเต่าจังหวัดสุราธานี
โดยเจ้าหน้าที่ราชธรรมได้คุมตัวนายซอลินจำเลยที่หนึ่ง

มาถึงที่ศาลจังหวัดนนทบุรีตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
โดยสำนักงานสารยุติธรรมได้จัดล่ามแปลภาษาผ่านวีดีโอคอนเฟอร์เนส
จากชั้นหกอาคารสารอาญาแปลเป็นภาษาเมียนมาร์
ให้จำเลยที่ศาลจังหวัดนนทบุรีได้รับฟังคำพิพากษาของศาลดีกาครับ
สำหรับเหตุผลที่มีการอ่านคำพิพากษาที่ศาลจังหวัดนนทบุรี
จากจำเลยนั้นถูกควบคุมตัวที่เรือนจำกลางบางขวาง
จึงถูกเบิกตัวไปฟังคำพิพากษาที่ศาลจังหวัดนนทบุรี
คดีนี้นะครับหากย้อนกลับไปก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้า
ตำรวจได้รับแจ้งพบศพนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติสองคน
บริเวณหาดสายรีทราบชื่อต่อมาก็คือ
นายเดวิทมิลเลอร์อายุ ยี่สิบสี่ ปี
แล้วก็นางสาวฮันน่าวิเทอร์ลิชอายุ ยี่สิบสาม ปี

โดยสภาพนักท่องเที่ยวชายเสียชีวิตเพราะถูกทุบด้วยของแข็งที่ท้ายถอย
ส่วนนักท่องเที่ยวหญิงถูกตีด้วยของแข็งที่ใบหน้า
แล้วก็อยู่ในสภาพเปลือยเปล่า
จนต่อมานะครับตำรวจสืบสวนจับแรงงานชาวพม่าได้สองคนนะครับ
สารชั้นต้นมีคำพิพากษาจำเลยในข้อหาข่มขืน
แล้วก็ฆ่านักท่องเที่ยวหญิงชาวอังกฤษ
และฆ่านักท่องเที่ยวชายชาวอังกฤษ
ตัดสินให้ประหารชีวิตจำเลยทั้งสองคน
เป็นคำตัดสินที่ออกมานะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพัน
อันนั้นศาลจังหวัดเกาะสมุยพิพากษาประหารชีวิต
แล้วก็เดือนพฤษภาคมปี ห้าเก้า นะครับทนายจำเลยได้ยื่นอุทธรณ์
จากนั้นเอง หนึ่ง มีนาคมปี สองพันห้าร้อย
สารอุทธรพิพากษายืนตามสารชั้นต้น
ให้ประหารชีวิตนายเวพิวหรือว่านายวิน
แล้วก็นายซอลินหรือว่านายซอเรน
แล้วก็มาถึงวันนี้แหละครับที่ต้องรับฟังคำพิพากษาของสารดีกา
ซึ่งก็อ่านคำพิพากษาตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกา
จนถึงขณะนี้ต้องรอความคืบหน้ากันต่อไปนะครับ
ค่ะ ถ้าเกิดมีอัปเดตเพิ่มเติมนี่คือติดตามได้ในทุกช่วงข่าวของไทยรัฐแล้วนะคะ ใช่ครับ
เพราะว่าคดีนี้ถือว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญคดีใหญ่
แล้วมันส่งผลกระทบกับภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของไทยด้วย